คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยค่ะเหตุการณ์ที่สุราธานี
คุณลุงที่คอยเก็บเงินค่าเข้าห้องน้ำอยู่หน้าห้องน้ำ
คุณลุงอายุห้าสิบเจ็ดแล้วอะครับ
ถูกทำร้ายถูกต่อยหน้าถูกเอามีดฟันจนเลือดอาบ
จนบาดเจ็บนะคะคำถามคือทำไมอะ
ทำไมต้องไปทำร้ายคุณลุงเก็บสตังค์อยู่หน้าห้องน้ำ

ต้องไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วเดี๋ยวมันจะเฉลยค่ะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะ
จะเห็นรถจักรยานยนต์คันนี้ค่ะคือผู้ก่อเหตุนะคะ
เขามาที่หน้าห้องน้ำคุณลุงคนเจ็บคือตามลูกศรสีเหลืองนะคะ
คือภาพนี้จะเห็นว่าผู้ก่อเหตุพาเด็กมาด้วยพาเด็กซ้อนมาด้วย
เหมือนกับคุณลุงคนเจ็บคงพูดว่าจอดไม่ได้อะตรงเนี้ย
มันขวางหน้าห้องน้ำ จะจอดตรงนี้

เนี่ยเขาก็ถอยแล้วหันมามองหน้าลุงมองหน้าตลอดเลยเห็นไหม

มองนะลุงตลอดเลยค่ะนี่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวสักพักเขาก็จะขี่รถออกไป

มองมองเห็นไหมหันไปมองลุงตลอดเลย
แต่ตอนนี้คือคนก่อเหตุเขาพาเด็กมาด้วยสามคนไง

แล้วเขาก็ไป แต่เดี๋ยวเขาจะย้อนกลับมาอีกทีค่ะ
ไอ้ตอนย้อนกลับมานี่สิ

เขาเปลี่ยนรถนะคะ เปลี่ยนรถ
แล้วพอกลับไปนี่นี่เปลี่ยนรถแล้วแล้วกลับไปคนเดียว

ไปหาลุงแล้วทำอะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมดูค่ะ

ย้อนกลับไปหาลุงไม่มีเด็กแล้วไปคนเดียวแล้ว
จอดรถลงจากรถเดินเข้าไปหาลุง
นี่ นี่ ชกหน้าค่ะ
ตัวเองยังหนุ่มยังแน่นคุณลุงแกจะหกสิบแล้วนะคะ

แล้วคือหนักถึงขั้นที่ว่าเอามีดฟันอะ

เมื่อกี้เหมือนเขาไปชักอะไรจากข้างหลังที่เหน็บมา

สุดท้ายเนี่ยเขาก็ต้องช่วยกันนำตัวคุณลุงส่งโรงพยาบาลเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเก็บ เก็บมีด
โอ้โหลุงยืนอยู่นั่นน่วมเลยนะ สาเหตุแค่ลุงแกไล่ให้ไปจอดตรงอื่น
มาจอดขวางหน้าห้องน้ำแค่นั้นเลย โอ้เลยจะเจ็บแค้นขนาดนี้
ขนาดทำร้ายเสร็จยังชี้หน้าด่าต่อเห็นไหมคะ เออ
ด่าต่อไม่จบอะ ชี้หน้าด่าลุงแก โอ้โหนี่ โอ้พกมีดมาเลยเหรอเนี่ย นี่ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบเก้า มีนาคมก็คือเมื่อวาน
ตอนเที่ยงเที่ยง นี่คือเที่ยงเที่ยงนะกลางวันนะ นี่ยังไม่จบนะเนี่ย
แล้วเขาเปิดให้บริการเข้าห้องน้ำในตลาดอย่างเงี้ยค่ะ อ่า
ตลาดสดเทศบาลตำบลตลาดชายาที่ชัยยาสุราธานี ครับ
คุณลุงที่บาดเจ็บคือลุงชัยนะคะ นายนิรันดร์อายุห้าสิบเจ็ด
โดนฟันเข้าที่หัวสองแผล
คุณผู้ชมคุณลุงแกกระโหลกร้าว

รักษาตัวที่โรงพยาบาลสุราธานี
คนก็มาดูแล้วก็มาช่วยส่งโรงพยาบาล

ก็มันขวางหน้าห้องน้ำเขาบอกจอดไม่ได้ก็ไปจอดตรงอื่นไม่ได้เหรอ

ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปค่ะ
ก็เป็นบ้านหลังเล็กหลังตลาดสดนะคะ
เปิดเป็นให้เข้าห้องน้ำแล้วก็เก็บสตังค์ให้กับแบบคนมาเข้าอะเนาะ
พ่อค้าแม่ค้าคนมาตลาดอะไรแบบนี้
คราบเลือดยังอยู่บนถนนอยู่เลยนะคะ
คนก่อเหตุค่ะนายวสันพันพฤกษ์
เขาเรียกกันว่าบังเซะอายุสามสิบสาม
ยังหนุ่มยังแน่นเป็นช่างตัดผม

ก่อเหตุเสร็จก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปค่ะ อืม
หลานของคุณลุงที่บาดเจ็บเล่าให้ฟังว่าไม่เห็นเหตุการณ์
แต่ชาวบ้านได้ยินเสียงตกใจรีบมาดู
ลุงชัยคือเลือดเต็มหัวเลย ก็รีบนำส่งโรงพยาบาล
คือลุงชัยแกเป็นคนพูดเสียงดังครับ
เคยประสบอุบัติเหตุแขนซ้ายขาด
สมองได้รับกระทบกระเทือนก็เลยพูดเสียงดังอะ
แขนซ้ายขาดด้วยยังไปทำร้ายแกนะคะ
คนก่อเหตุค่ะหลานบอกว่าไม่เคยเห็นคนก่อเหตุมาก่อน
รู้แค่ว่าเพิ่งออกจากเรือนจำเมื่อไม่นานนี้เองค่ะ
ตกใจมากค่ะคือว่าสงสารเขาด้วยเพราะเขาเป็นคนที่แบบ
มือพิการมีข้างเดียวแล้วเขามีปัญหาด้านสมองแล้วอะค่ะ
คือคนแถวนี้เขาจะรู้กันดีว่าเขาไม่ค่อยปกติ
เขาก็จะเป็นคนที่พูดจากระโชคโคกห้าค่ะ
และปกติเนี่ยเห็นว่าแกเป็นคนที่เก็บค่าเข้าห้องน้ำ
ใช่ค่ะเขาเป็นห้องน้ำห้องอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
ปกติเส้นทางนี้ค่ะเขาห้ามจอดรถใช่ไหมหรือยังไง
คือ อันนี้เป็นหน้าบ้านหน้าบ้านเขา
เขาจะขึ้นมาใช้มาขึ้นขึ้นลงบ้านเขาบ่อยไงค่ะ
เขาก็บอกว่าอย่าจอดหน้าบ้านอย่าจอดฝังทางหน้าบ้านเขา
ใช่ค่ะอยากให้ตำรวจเขาจัดการถึงที่สุดอะค่ะ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นคดีพยายามฆ่าแล้วอะค่ะแล้วก็คุณลุงเขาเป็น
พิการนะคะมือเขามีข้างเดียวค่ะปกติเขาก็ไม่ได้ไปทำร้ายใครอยู่แล้วค่ะ
โอ้ยตายตายลุงแกพิการด้วยมีมือข้างเดียว
อายุจะหกสิบอยู่แล้วยังไปทำกับแกได้แบบนี้นะคะ
คนเห็นเหตุการณ์ค่ะเล่าให้ฟังว่าลุงชัยแกไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใครเลย
ครับก็เป็นคนแก่พิการคนนึงอะอืม
ก่อนเกิดเหตุเห็นผู้ชายที่ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาซื้อของในตลาด
ก็ไปจอดหน้าห้องน้ำลุงชัยแกคงบอกให้ไปจอดที่อื่นเลยทะเลาะกันละมั้ง
คงไม่พอใจลุงกันละมั้งเลยย้อนกลับมามาทำร้ายลุงแกนะคะ ครับ
คือเขาถ้าให้พูดแบบแต่นี่ของแกคือถ้าแกไม่พอใจอะไร
แกก็จะพูดหวายแรงแรงนะพี่สานะไอ้พี่ชายอะ
ถีของแกเนี่ยถีของแกถ้าขายก๋วยเตี๋ยวตั้งข้องเปลี่ยนผ่านได้ก็ไม่ได้
แกไม่ให้ไปยุ่งผีของเขาเขาห่วง
ตลาด ยอมรับว่าตกใจมากก็พยายามจะถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เซะบอกแค่ว่าก็ลุงชัยมาด่าด่าหยาบมากจนทนไม่ไหว
เจ้าของร้านตัดผมก็เลยบอกว่าปกติบังเซฟเป็นคนดี
เขาบอกแบบนี้เป็นคนดีพูดจาดีชอบช่วยเหลือคนอื่น
เป็นช่างตัดผมฝีมือดีลูกค้าเยอะมากเลย
อันนี้เราไม่ได้พูดเข้าข้างเขานะถามว่าเขาผิดไหมเขาผิด
แต่โดยรวมแล้วเขาเป็นคนดีเขาพูดจาดีเขาพูดจาเพราะ
เนี่ยกับเพื่อนรอบข้างหรือว่าลูกค้าทุกคน
เป็นคนแบบว่าช่วยเหลือคนคนโน้นทำนี้เขาช่วยเหลือ
ขนาดเขามาอยู่กับเราอะเวลาทำกับข้าวหรือว่าซื้อน้ำซื้ออะไรอะ
คือเขาช่วยจ่ายตลอดอืมเขาไม่ได้เป็นคนใจร้ายอะไรนะจริงจริงอะ
คือบางทีลูกค้าแบบปิดร้านสองทุ่มใช่ไหมลูกค้าโทรมาบอก
กูสองทุ่มครึ่งนั่งรอนะเปิดประตูไว้อันเดียวอะ
เพื่อจะนั่งรอลูกค้าคนนั้นน่ะจี๊ดอะน่าจะจี๊ดอะ
น่าจะไปด่าตรงจิ๊ดอะ จิ๊ดอะ

คืออย่างนี้อ่ายังว่าไงเดี๋ยวพอดีพี่อะมีธุระพอดีอ่า

มีหมายมาให้ไปเรียกรายงานตัวพี่ขอเคลียร์ทางนี้ก่อนนะ อ๋อ

คุยเรื่องนี้ให้เคลียร์ทางให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวพี่ค่อยให้สัมภาษณ์ทีเดียวนะคะ โอเค ครับครับ เจ้าหน้าที่ที่บ้าน
ทีมข่าวโทรไปหาค่ะโทรไปถาม
เขาบอกว่าขอไม่ให้ข้อมูลอะไรก็แล้วกันเพิ่งได้หมายจากตำรวจมา
ทีมข่าวของเราไปบ้านบังเซะเจอภรรยาแต่เขาก็ขอไม่ให้ข้อมูลอะไร
เข้าบ้านปิดประตูบ้านเลยแล้วก็เหมือนกับขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเลยอะ
นี่เนี่ยเข้าบ้านขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเลยนะคะ ส่วนลุงชัยปลอดภัยแล้วค่ะ
ก็ด้านคดีลุงชัยเขาแจ้งความนะคะที่สพชายาตำรวจก็สอบปากคำพยานในเหตุการณ์
อยู่ระหว่างตามตัวบังเซะมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ

ใช่ค่ะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาว่าโอ้โหคุณจะบอกว่าบังเซะเป็นคนดีนิสัยดี
ช่วยเหลือคนอื่นช่างตัดผมฝีมือดี แต่คุณก็ต้องจิตใจดีอารมณ์ดีใจเย็น
อย่าไปทำร้ายคนสูงอายุและพิการแบบนี้สิคะ

บนเตียงพยาบาลเมื่อสักครู่ก็ใช้มือขวาได้แขนขวาได้ข้างเดียว
แล้วต่อไปเนี้ยใครจะกล้าไปเป็นลูกค้าตัดผมบังเซอะ โอ้โหฟัน
แต่บางเซตก็ติดคุกแหละก็คงไม่ได้ไปตัดผมให้ใครอะนะ
คือเจ้าของร้านบอกว่าวันนี้บังเซะที่คุยกันสัญญาว่าวันนี้จะมามอบตัว
สุดท้ายนี่หายไปเลยติดต่อไม่ได้

แล้วที่สำคัญก็คือถ้าเขาบอกโอ้โหลุงแกด่าอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วโมโหเนี่ย
คือดูจากตรงนี้เนี่ย บังบังมีเวลาในการคิดไตรตรองแล้วสงบสติอารมณ์อยู่พอสมควรเลยนะ
จริงบังออกไปแล้วออกไปเลยเรื่องมันก็จะจบเลยนะ

แสดงว่าไอ้ที่โมโหโมโหเนี่ยหูในหัวนี่คิดแค่ว่าจะต้องกลับมาให้ได้อย่างนี้หรอ
อนกลับมามีมีดมาด้วยอย่างนี้ค่ะ

ชีวิตเปลี่ยนเลยนะฮะดีก็ไม่ถึงตายเอานะฮะเนี่ย

ยังไงก็มามอบตัวซะเถอะบังเซะนะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำลงไปนะ

เดี๋ยวลูกเมียก็จะเดือดร้อนไปด้วยนะครับเขาจะได้สบายใจว่าเออเอาก่อคดีแล้วก็มามอบตัวซะ
ค่ะแล้วเหมือนกับว่าเพิ่งออกจากคุกมาด้วยนะจริงแล้วอะ